จามเข้าหน้าชาไปชั่วขณะ
บอกอะไรว่าพี่สีทำอะไรผิด

พี่สีกูหน้าเถื่อนเจอบัตรเถื่อนของจริง

ต้องชกอย่างนี้แหละครับจะได้ใจพี่น้อง

โดนแล้ว โดนแล้ว

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้อังคาร สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ความจริงเป็นความรุนแรงที่ไม่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเนี่ยการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงอันนี้ไม่ได้นะครับ
มันเป็นกระแสมาตั้งแต่เช้านะครับ
วันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยไปตามนัด
ไปตามที่บอกว่าจะไปยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบคุณโน้ตอุดมในเดี่ยวไมโครโฟนที่พูดเรื่องสนับสนุนม็อบเอาไว้
มีคนไปอยู่ในวงของผู้สื่อข่าว
ทำเหมือนกับว่าเป็นนักข่าวจะมาสัมภาษณ์
แล้วก็เหมือนกับที่ท่านเห็นแล้วฮะไปดูเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
กลางวงนักข่าวเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ญาเลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะฮะ
ยืนให้สัมภาษณ์อยู่ที่หน้าอาคารตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
เช้าวันนี้เนี่ยจะมายื่นเรื่องร้องเรียน กับบกปอท.
ให้ตรวจสอบเรื่องเดี่ยวไมโครโฟนสามของคุณโน้ตอุดมนะฮะ
คุณผู้ ชมคะระหว่างนั้นครับนายวิรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลหรือว่าลุงศักดิ์นะฮะ
วัยหกสิบสองปีที่เป็นแนวร่วมคนเสื้อแดงเนี่ย
เข้ามากลางวงนักข่าวแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปต่อยเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นก็มีเหตุ ชุลมุน เกิดขึ้นนะฮะ นะคะเข้า มา ต่อย นะคะ
คือช่วงที่เนี่ยฮะผู้ชายคนนี้ที่เขาเรียกว่าลุงศักดิ์เนี่ย
เข้าไปต่อยคุณศรีสุวรรณเนี่ยจะมีผู้ชายเสื้อขาวคนหนึ่ง
ที่มากับคุณศรีสุวรรณ คุณศรีสุวรรณบอกเป็นเพื่อนแล้วก็ขับรถมาให้ด้วยนะฮะ
ก็พยายามเข้ามาดึงตัวลุงศักดิ์ออกไป
นี่จังหวะตรงนี้นะนี่นี่นี่นะครับ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ที่ถือกล้องไปด้วยเนี่ยอันนี้มากับลุงศักดิ์เขา
คือถ้าดูจากคลิปตรงเหตุการณ์ที่มีการเข้าไปชกไปต่อยไปทำร้ายกันเนี่ยนะครับ
ตัวของลุงศักดิ์ บุกเข้าไปออกอาวุธใส่กับคุณศรีสุวรรณเนี่ย
หมัดนี่หกครั้งเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เริ่มจากหมัดแรกนี่ชกขวานะครับ
คุณศรีสุวรรณยกแขนซ้ายมาป้องกันเอาไว้
จากนั้นลุงศักดิ์นะได้ดึงมือซ้ายคุณศรีสุวรรณลงมา
แล้วต่อยหมัดขวาครั้งที่สองเข้าใส่อีก
แต่ครั้งนี้คุณศรีสุวรรณก็สามารถเอาแขนซ้ายขึ้นมาปัดป้องเอาไว้ได้
ทีนี้ก็ชกครั้งที่สามนะฮะด้วยหมัดขวาเหมือนเดิม
ทีนี้พุ่งตรงเข้าที่ใบหน้าที่ศีรษะคุณศรีสุวรรณอย่างจังเลยนะครับ
คุณศรีสุวรรณช่วงนั้นเสียหลักแบบเกือบจะล้มลงไปเลยนะฮะ
แล้วลุงศักดิ์ก็ ฉวยโอกาสใช้เท้าขวาเนี่ยเตะเข้าลำตัวคุณศรีสุวรรณอีกครั้งหนึ่งอีก
แล้วก็ชกใส่ด้วยหมัดขวาครั้งที่สี่เข้าไปอีก
แต่ว่าครั้งนี้คุณศรีสุวรรณก็เอามือซ้ายปัดออกไปได้นะครับ
ลุงศักดิ์ออกหมัดขวาอีกครั้งเป็นหมัดที่ห้า หมัดนี้เนี่ย โดนเข้าไปที่คางนะฮะของคุณศรีสุวรรณนะครับ
แล้วลุงศักดิ์ก็ชกหมัดขวาต่ออีกเป็นครั้งที่หก เป็นหมัดสุดท้าย
แล้วนี่ฮะ ผู้ชายเสื้อสีขาวที่มากับคุณศรีสุวรรณก็เข้ามาล็อกมาดึงตัวออกไป
คือจังหวะนี้ทางลุงศักดิ์คนก่อเหตุนี่ยังไม่หยุดนะฮะ
ยังพยายามจะแทงเข่าใส่ผู้ชายเสื้อขาวอีกนะ
ผู้หญิงที่มากับ ลุงศักดิ์ก็ พยายามมาร้องตะโกนห้ามชายเสื้อขาว
แล้วเอามือไปจิกผมอีก นี่นะฮะก่อนที่ลุงศักดิ์กับชายเสื้อขาว จะยอมแยกออกจากกัน
แต่ผู้หญิงที่มากับลุงศักดิ์ก็ยังไม่จบนะฮะ เดินตามคุณศรีสุวรรณไป
แต่คุณศรีสุวรรณนี่ไม่สนใจแล้วนะครับไม่ปะทะคารมไม่ปะทะอะไรด้วย
เดินขึ้นตึกเข้าไปในอาคารเพื่อไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเดี่ยวไมโครโฟน ที่ตั้งใจจะมาตั้งแต่แรก
คือความจริงช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันมีหลายกล้องหลายคลิป
หลายมุมนะครับทุกผู้ชมครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ
เราทำภาพเป็นสี่จอแบบนี้นะฮะ
คือคุณศรีสุวรรณก็พยายามปัดป้องนะฮะ คุณผู้ชมคะ
แล้วสุดท้ายก็มีคนมาแยกย้ายกันออกไป
บอกว่าเราทำภาพและภาคเหมือนภาคมวยไทย

เราไม่ได้นำเสนอข่าวนี้ในเชิงล้อเลียนในเชิงตลกขบขันหรือเอามันนะคะ

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคนพูดถึงเยอะจริง

แต่สุดท้ายคือนี่เป็นเรื่องของความรุนแรงที่ไม่ควรจะนำมาใช้ในการแก้ปัญหา
เดี๋ยวเรามาดูหลังที่จบภาพวุ่นวายตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ
ทางตัวผู้ก่อเหตุคือลุงศักดิ์เขาก็เปิดใจกับนักข่าวนะคะ
เขาบอกว่าเขาตั้งใจมาต่อยจริงค่ะ

วันนี้ตั้งใจมาต่อยนายศรีสุวรรณโดยเฉพาะ
เพราะคาใจตั้งแต่เหตุชุมนุมที่สารรัฐธรรมนูล

ซึ่งตอนนั้นตัวลุงศักดิ์เองก็ไปร่วมชุมนุมเหมือนกัน
แต่ศรีสุวรรณออกมาประกาศว่า
ใครชุมนุมแจ้งจับให้หมด
ก็เลยตั้งใจมาตบเพื่อสั่งสอน
ขอโทษทางสำนักงานปอทเจ้าของสถานที่นะคะ
ที่ไปตบคุณศรีสุวรรณตรงนั้น
เนื่องจากเจตนาของตัวลุงศักดิ์เอง
ก็คืออยากจะให้ทุกคนยอมรับความเห็นต่าง

มีเพื่อน ติดตามไปด้วยครับ ผมจะตบไอ้แลมโบ้ไอ้แลมโบ้มันต้องชั่วที่สุดผมจึงตบ แม้กระทั่งไอ้ศรีสุวรรณ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนิทกับผมเขาก็ฝากมาตบด้วย

อย่าเลียจนเกินไป
ผมไม่แคร์ผมอยากให้เห็นว่า

ทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่าง
แต่มึงอย่าเกินเลยจนเกินไป

หลังจากที่ลุงศักดิ์เสร็จสิ้นภารกิจใช้คำว่าภารกิจเลยนะคะ
พร้อมกับหญิงสาวท่านนี้นะคะที่นั่งซ้อนท้าย
แล้วก็ชูสามนิ้วต่อหน้าสื่อมวลชน แล้วก็ขี่ รถออกไป ในประเด็นอื่น นะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านลุงศักดิ์ค่ะ ปรากฏว่าหลังเกิดเรื่องลุงศักดิ์ได้มีการสดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็ออกมาเปิดเผย อีกรอบหนึ่งนะคะครับต้องรู้ว่า เขาร้องแต่ละครั้งมันเหมาะสมหรือ
บอกว่าตัวเองได้คุยกับแฟนเพจ และตกลงที่จะไปตบสั่งสอน
เฝ้ารอตั้งแต่สามสิบกันยายน ครับ
จนกระทั่งรู้ว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณจะเดินทางไปที่บกปอท.
ก็เลยไปดักรอและลงมือก่อเหตุ
อันนี้บอกการเตรียมการมาอย่างดีเลยนะคะ
แล้วก็ ยืนยัน ว่าถ้าตัว เองถูกดำเนินคดี พูดง่ายๆเลยนะ ครับว่า มา
ก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการของกฎหมาย
พูดฝากแฟนคลับให้ติดตามข่าวทางไทยรัฐทีวีของเราด้วย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปมอบตัวนะคะ
จะไปมอบตัวไปมอบตัวพร้อมกับทนายอาสาที่จะมาช่วยดูเรื่องของข้อกฎหมายให้ การที่คุณไปร้องแต่ละครั้งน่ะ
ใต้สำนึกการเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาควรจะมีการร้องที่มันถูกต้อง ไม่ใช่ร้องเพลงมั่วตัวในลักษณะนี้เขาต้องการแสงผมจึงให้แสงเขาวันนี้
ผมเพียงไม่อยากทำให้เขาหนักเกินไปเท่านั้นเอง
ถือว่าผมออมชอม ผมถือว่าผมออมชอม แต่ถ้าผมเอาเต็มที่หนุ่มเสื้อขาวก็เอาผมไม่อยู่
แล้วพรุ่งนี้บ่ายสองโมงฮะเดี๋ยวลุงจะไปมอบตัวนะครับ
ไม่รู้ว่ากองปราบหรือปอทนะ โอเคนะฮะตามช่วยตามหน่อยแล้วกันว่าอยู่ตรงไหน โอเค
ลุงศักดิ์นี่ อายุ หกสิบสอง นะฮะ คุณศรีสุวรรณ อายุ ห้าสิบ กว่า ประมาณ ห้าสิบสี่ ในประเด็น
นี่เขามากับผู้หญิงนี่ฮะที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับ
โดยบอกว่าเนื่องจากนายศรีสุวรรณชอบออกมาร้องทุกข์กล่าวโทษคนอื่นไปเรื่อย
ทั้งที่ทุกคนมีความเห็นที่แตกต่างกัน
แล้วก็คาใจตั้งแต่ที่นายศรีสุวรรณประกาศจะฟ้องให้มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นเด็กนักศึกษา
วันนี้จึงตั้งใจมาถามคำถามนั้นและตบสั่งสอน
นางสาวรัญญาบอกว่าไม่กลัวอันตรายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แม้ว่าตัวเธอเองตอนนี้ก็ยังมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่
ในระหว่างการคุมประพฤติอยู่นะครับ
นักหนา ใช่ไหมมึงร้องตลอดเวลามึงร้องแบบนี้มึงร้องไม่ได้ยืนยันตรงๆว่าไม่มีคนจ้างเกี่ยวกับลุงคือไป
ก็หลากหลายมุมมองเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามกับเราไปเรื่อย

ข้นจริงนะคะเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ คือหลังจากเกิดเรื่องนี้นะคะครับ
คุณศรีสุวรรณจัญญาก็ไปที่สนพหนโยธินด้วยนะคะ
ก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับลุงศักดิ์ที่ก่อเหตุ
แต่ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณศรีสุวรรณก็ออกมาให้ข้อมูลค่ะ
บอกว่าถูกต่อยเข้าที่ปลายคางถูกเตะตามร่างกาย
เจ็บอะไรก็ไม่เท่าเจ็บใจ
คือเจ็บตัวแน่ แต่เจ็บใจมันยิ่งกว่า
ไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ตอนแรกยังนึกว่าเขาเป็นนักข่าวด้วยซ้ำเพราะเขาแฝงตัวอยู่ในวงสื่อ
แล้วตั้งคำถามกับคุณศรีสุวรรณด้วยนะทำทีเป็นถามคำถามเหมือนตัวเองเป็นนักข่าว
แล้วปรีเข้าไปต่อยโดยไม่มีสาเหตุโชคดีที่มีคนไปช่วยห้ามไปช่วยปราม
เนี่ย เห็นไหมคะก็จะเหมือนกับไปดักรอก่อนเห็นไหมคะก็จะมีนักข่าวอยู่หลายคน
ก็จะไปล้อมอยู่ในวงของนักข่าวอันนี้คือภาพก่อนที่จะเกิดเรื่องเนาะ
เป็นช่วงมารอสัมภาษณ์ก่อนจะขึ้นไปยื่นเรื่องร้องเรียน
ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวชุลมุนนะคะ นี่ค่ะ
คุณศรีสุวรรณบอกว่าเชื่อว่าวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดี เดินสายร้องมาหลายปีไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นี่ถือเป็นบทเรียน
พาคนติดตามมาด้วย เพื่อป้องกันอันตราย อะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณศรีสุวรรณค่ะ ครับ หลังจากนี้ก็คงมีเพื่อน ติดตามไปด้วยครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณศรีสุวรรณค่ะ
มาท้อเรื่องประเภทนี้เราก็คงทำหน้าที่ของเราต่อไป เขาอ้างว่าเขาเขาเป็นกลุ่มประชาธิปไตยประชาธิปไตยเชิดชูประชาธิปไตย
แต่ประชาธิปไตยของพวกคุณคือการทำร้ายร่างกายคนอื่นอย่างนั้นหรือ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าแจ้งความนะคะที่สนพหลโยธินนะคะ
จะเอาผิดกับลุงศักดิ์จะดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิเมื่อช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ว่าเปิดดูเปิดดูตลอดเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้ดูนะคะ
คุณศรีสุวรรณก็ตอบในรายการพี่อุ๋ยเยอะเลยเนาะ
ก็คุยกันเกือบชั่วโมงนะฮะ
ใช่ก็บอกว่าตั้งใจจะไม่สู้
เพราะถ้าสู้มันจะกลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาส
เรื่องราวทางคดีมันจะต่างกันไปเลย
ป้องกันตัวเพราะนี่มันจะกลายเป็นคดีทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณศรีสุวรรณค่ะ
ผมจะสวนเนี่ยผมว่าไม่คณามือผมหรอกจริง
นะฮะ นี่เราเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะ
แต่พี่ศรีเขาบอกว่าถ้า อย่าลืมอย่าลืมนะผมเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้นะ

ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย

หรือย่ามใจในการที่จะไปกระทำอย่างนี้อีก

กล้ากระทำผิดก็ต้องกล้ารับผลตอบสนองของ ผลของการกระทำความผิด

ว่าก็ยังคงเดินหน้าร้องต่อ

จะเดินหน้าร้องต่อก่อนหน้านี้เป็นนักฟ้อง สี่ห้าพันคดี ครับ
ตอนนี้เป็นนักร้องแล้วก็จะเดินหน้าร้องมากกว่านี้อีก แต่ ครับ
เดี๋ยวขอต่อเนื่องกันที่ประเด็นระหว่างคุณศรีสุวรรณจันยากับลุงศักดิ์นะคะ
ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะในโลกออนไลน์
คนดังคนมีชื่อเสียงศิลปินดารานักแสดงหรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย
ก็คงจะได้เห็นคอมเมนต์เห็นการโพสต์อะไรในโลกออนไลน์ไปแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
ในอินสตาแกรมของคุณจาตุรงมกจกโพสต์เอาไว้อะค่ะ
คลิปนี้ค่ะ นักแสดงตลกชื่อดังคุณจตุรงค์มกจกโพสต์เอาไว้ใน อินสตาแกรม นะคะ
แล้วก็มีข้อความมึงต่อยกูทำไมไอ้นุ้ย
หลายคนก็เลยมาแซวไงคะเพราะว่าคลิปนี้โพสต์หลังจากเกิดเหตุการณ์
ระหว่างคุณศรีสุวรรณจัญญากับลุงศักดิ์ ก็เลยไม่แน่ใจ
คนก็เลยไปทักไปแซว นี่ค่ะ
มีคนบอกทำไมพี่หนุ้ยใส่เสื้อสีคุ้นเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ไปใส่ลุงรงเขาใหญ่เลย นี่นะคะ
มีทั้งมุมที่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
มีทั้งมุมที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะมองว่ามันเป็นความรุนแรงทำไม่ถูกเนี่ย
หน้าจอไทยรัฐทีวีขึ้นอยู่เลยว่าไม่เห็นด้วย

มาดูหน่อยค่ะมีใครโพสต์อะไรกันเอาไว้บ้างนะคะ
ก็มีคนดังหลายคนก็ออกมาเคลื่อนไหว
คุณแท็กพระรันยูโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก
นะคะ ก็เป็นลักษณะของ ห้าห้าห้าห้า อย่างเงี้ยค่ะ

ขวาซ้ายเตะขวาเป็นมวยอะไรแบบนี้นะคะ
หลายคนนะคะเพจดังดังก็โพสต์นะคะ นี่ค่ะ
ก็มีการเอาภาพนักมวยอะไรมาโพสต์ด้วย
คุณนวัดอิสระไกรศีลก็โพสต์เหมือนกัน
อันนี้คุณแท็กพระรันยู คุณนวัดก็โพสต์ ความรุนแรงไม่ดี
แต่ อืมก็ดีแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่ารำคาญ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้โพสต์ข้อความบอกว่า
ผมไม่เกี่ยวนะพี่งานนี้ผมไม่นิยมความรุนแรงทางร่างกาย
แต่ความรุนแรงทางจิตใจอันนี้ต้องเตือนพี่ศรีจริงคนเมืองสองแควร์ด้วยกัน
แล้วก็โพสต์เพิ่มเติมว่าพี่วีรวิทย์ก็คือลุงศักดิ์
ครับที่ลงมือต่อยเตะเนี่ยมีความผิดนะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือเปล่าคะ ต้องสี่หมื่นนะเห็นคุณศรีสุวรรณบอกว่า
ต้องสี่หมื่นนะคะน่าจะพิมพ์ผิดคุณสสเต้น่าจะพิมพ์ผิดสี่หมื่น
แต่สสเต้พิมพ์ว่าสี่พันนะ มันไม่ใช่ลักษณะที่ว่าอะไรนะ
ไปทำร้ายแล้วปรับห้าร้อยเนี่ยคุณศรีสุวรรณบอกไม่ใช่
ทำร้ายร่างกายไม่ใช่เหตุทะเลาวิวาส คุณแพรรี่ค่ะเจ้าของเฟซบุ๊ก
ไพรวันวรรณบุตรนะคะโพสต์ ข้อความว่าถึงดิฉันจะไม่ชอบลุงศรีแค่ไหนครับ
โดนร้องมาหลายครั้งตอนเป็นพระแต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะคะ
ถ้าจะชกกันควรอยู่บนเวทีมวยเท่านั้นค่ะ นักการเมืองอย่างหมอวรงค์เดชกิจวิ
ให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณแล้วก็ระบุว่า
ขอให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณในการปฏิบัติหน้าที่
และขอประนามผู้ที่ก่อเหตุรวมทั้งผู้ที่สนับสนุนให้ท้ายความรุนแรงทุกกลุ่มค่ะ
คุณเสกสกลอัตถาวงศ์ค่ะอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือคุณแรมโบ้อีสานน่ะนะคะ
โฟนอินคุยกับพี่อุ๋ยในรายการนี่ใช่ไหมเขาว่ายังไงบ้างนะคะ
คุณลัมโบ้เนี่ยเมื่อตุลาปีหกสี่เดือนนี้เลยปีที่แล้ว
ก็เคยถูกลุงศักดิ์เนี่ย บุกเข้ามาแล้วก็นี่ฮะตบเข้าที่ไทยทอยเหมือนกันตอนนั้น
ก็เลยบอกว่าทางลุงศักดิ์เองเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างเรื่องเพื่อให้เกิดกระแส
แล้วก็ไปไลฟ์แล้วก็ต้องการเงินบริจาคอะไรพวกนี้หรือเปล่า
วันนี้ก็เลยมาทำแบบนี้กับคุณศรีสุวรรณอีก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะคะ

ที่คุณแรมโบ้บอกว่าไม่เห็นด้วยที่คุณศรีสุวรรณถูกทำร้ายนะคะ
และได้ประนามพฤติกรรมการกระทำของบุคคลคนนี้
ซึ่งแอบอ้างว่าเป็นคนเสื้อแดงรักประชาธิปไตย
แต่พฤติกรรมมันไม่ใช่ลักษณะของคนที่รักประชาธิปไตยเลย
ใช้อำนาจกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
ผมให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณครับ
ทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลยค่ะ
ที่การมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ข้อความว่า
ในฐานะทนายความนะคะก็อยากจะบอกว่าไอ้กรณีความผิดในลักษณะแบบนี้
มันไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรมาก
น่าจะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่กาย
โทษจะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
เป็นความผิดละหุโทษนะคะ
ซึ่งเจ้าพนักงานสามารถเปรียบเทียบปรับได้ถ้าทั้งคู่ยินยอม
หรือว่าก็ไกล่เกลี่ยกันได้ละมั้ง
ก็ลงท้ายเอาไว้ว่าอย่าลงไม้ลงมือกันเลยนะคะ
นายเดชากิติวิทยานันทนายความชื่อดังก็โพสต์ข้อความเหมือนกันนะคะ
ระบุว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงโพสต์คลิปแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้
แล้วก็บอกว่าความรุนแรงในลักษณะแบบนี้คือสารเตี้ย
โอ้มิวทำวิทยานิพนธ์ปอเอกเรื่องสารเตี้ยพอดี

นายเดชานี่พูดได้ตรงใจ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

แล้วก็บอกว่าได้เจอกับคุณศรีสุวรรณหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ
ด้วยความสนิทกับคุณศรีสุวรรณมาเป็นสิบปี
เลยได้คุยแล้วก็สังเกตเห็นบางอย่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้

พี่ซีทุกวันเนี่ยด้วยความว่ารู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาโดนเขาโดนต่อยแต่มันต่อยไม่โดนพี่
พี่ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยในสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ย
เคยอยู่ชมรมมวยสากลสมัครเล่น
แต่ตอนนี้อายุพี่ศรีเนี่ยน่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบละ
น่าจะน่าจะฝีมือมวยอาจจะลืมแล้วก็ได้
เลยกาดตกไปหน่อยมันก็เลยทะลุมาโดน
ถามว่าเจ็บไหมนักข่าวออกไปหมดแล้ว
ไม่ได้มีการบันทึกภาพผมเห็นสีหน้า
ผมเห็นแววตาพี่ศรี ตื่นตกใจเหมือนกัน
แต่ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัว
แต่ถามว่าตกใจไหมตกใจ อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ อ่าทุกผู้ชมครับไปดู